อายุไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับพรุ่งนี้ก็จะลงแข่งขันแล้วนะครับ
ความพร้อมจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานของคุณประชากรมลีครับ

การแข่งขันศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกกลุ่ม เจ

แต่พวกเขาได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์และก็สภาพอากาศที่คุ้นเคยกว่าครับ

นักเตะตัวหลักไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ไม่ว่าจะเป็นธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร
กรวิทยาสา เบนจามินเดวิส นาคินวิเศษชาติ
และตะวันโคสุโพก็พร้อมลงสนาม
อีกทั้งนักเตะชุดนี้ก็ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบการหายใจเช่นกัน
เนื่องจากสามารถปรับตัวให้คุ้นเคยกับสภาพอากาศที่เบาบางของมองโกเลียได้แล้ว
หลังเดินทางมาเตรียมตัวก่อนการแข่งขันถึง หนึ่ง สัปดาห์
นอกจากนี้การที่ต้องลงเล่นในช่วงสองเวลาที่แตกต่างกัน
คือในเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาและ สิบห้า นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น

เนื่องจากในช่วงกลางวันสภาพอากาศค่อนข้างอบอุ่นแม้จะมีลมแรง
แต่จากการพยากรอากาศระบุว่าวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม
อุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ สามถึงแปด องศา
ซึ่งถือว่าเป็นสภาพอากาศที่ไม่หนักเกินไปสำหรับทีมชาติไทยชุดนี้
ด้านความพร้อมของทีมชาติมองโกเลีย
ถึงแม้ว่ากุนซือใหญ่อย่างจุนอิจิ มาเซะจะไม่ได้คุมทีมด้วยตัวเอง
เพราะปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจนต้องบินด่วนกลับญี่ปุ่น
แต่เจ้าตัวก็ยังติดตามการฝึกซ้อมของทีมอยู่โดยตลอด
รวมถึงวันศุกร์ที่ผ่านมาบรรดานักเตะได้จัดเซอร์ไพรส์กุนซือใหญ่ชาวญี่ปุ่น
เนื่องในวันเกิดอายุครบ สี่สิบแปด ปี พร้อมกับตั้งเป้าคว้าชัยชนะ

ขณะที่เจ้าภาพมองโกเลียอาจได้เปรียบไทยเล็กน้อยในเรื่องของเสียงเชียร์
หรือราว สองพันห้าร้อย คนตลอดทัวร์นาเมนต์นี้
ต้องคอยติดตามกันนะครับว่าเกมในนัดแรกระหว่างไทยและมองโกเลีย
เหลือยี่สิบสามคนสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้ก็มีการซ้อมเป็นครั้งสุดท้ายด้วย
แล้วก็เดี๋ยวเราลองมาทายใจกันดูว่าโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะเนี่ย จะมีสิบเอ็ดผู้เล่นในใจเป็นอย่างไรบ้าง
ดูความพร้อมกันก่อนนะครับโค้ชโย่งวรุษศรีมาคะนะครับก็
หัวหน้าภูมิสอนรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับ
ก็นำทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมแบบ Official Training นะครับ
ก่อนประเดิมสนามในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกกลุ่มเจ
พบกับทีมชาติมองโกเลียวันพรุ่งนี้นะครับ
การฝึกซ้อมในช่วงเช้าอุณหภูมิอยู่ที่ลบสององศาเซลเซียสนะครับ
โดยทัพช้างศึกยูยี่สิบสามไม่มีปัญหาเรื่องนักเตะบาดเจ็บ
ใช้เวลาซ้อมหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ
นอกจากนี้ก็ยังได้โอเว่นชาลีบัวพิษนะครับ
เตะลูกครึ่งไทยเบลเยี่ยมที่เพิ่งเดินทางมาสมทบ
เปิดใจก่อนการฝึกซ้อมว่ารู้สึกดีใจและเป็นเกียรติ
ที่ถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทยชุดนี้นะครับ
ตอนนี้ตั้งตารอที่จะลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมครับ
ก็หลังจากที่ตัดเหลือ ยี่สิบสาม คนนะครับ
ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทยในนัดแรกที่จะพบกับมองโกเลียนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็วิเคราะห์ทายใจ

ก็ ดูจากผลงานของนักเตะ ในการแข่งขันฟุตบอลลีกเป็นหลักนะครับ
คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ

ที่เคยติดทีมชาติไทยในยุคของอากิรานิชิโน
แบ็คขวานาคินวิเศษชาติ
จากชูแบงคอกยูเนเต็ดแบ็คซ้าย
จตุรพัฒน์สัตว์ธรรมของการท่าเรือก็
เล่นเป็นตัวจริงในไทยลีกมาแล้วด้วยนะครับ
คู่เซ็นเตอร์ฮาร์ฟนะครับโจทานเข็มดี
จากสโมสรโอบีโอเดนเซ

อันโตนิโอแสนใจรักเนี่ยจากชนบุรีนะครับ
ส่วนกองกลางนะครับ สาม คนก็แน่นอนอย่างที่โค้ชโย่งบอกไป
ตัวหลักนะครับทั้งเบนจามินเดวิสนะครับ
แล้วก็ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรจากเลสเตอร์ซิตี้นะครับ
ส่วนอีกคนนึงก็คืออิราฟานดอเลาะจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
ส่วนแนวลุกสามคนก็เป็นสามคนที่โค้ชโย่งเลือกมานะครับในแดนหน้า
ล่าสุดก็มีจักริดพารพลจากขอนแก่นยูเนเต็ดนะครับ
กรวิทยาสาจากเมืองทองยูเนเต็ด
แล้วก็ธีรศักดิ์เผยพิมายจากพรามแบงคอกนะครับ

จะลงสนามพรุ่งนี้นัดแรกนะครับ
พบกับมองโกเลียเวลาสิบนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย
ครับส่วนไทยลีกของเรานะครับวันนี้ก็มีเกมบิ๊กแมทเหมือนกัน
เป็นศึกดามี่แมทแห่งเมืองปฐุม
มีสิบสามแต้มจากเจ็ดนัดนะครับเปิดบ้าน ต้อนรับ การมาเยือนจังหวะ ปฐมพล
ออโรริโอวิทมากุญซือของ บี จี
ก็เกมล่าสุดเพิ่งจะพาทีมบุกไปเอาชนะสุพรรณบุรีมาสองต่อ
เกมนี้ไม่มีปัญหาในเรื่องของนักเตะติดทดแบนนะครับ
ข่าวดีก็คือจะได้สองแข้งเกมรับตัวหลัก
วิกเตอร์คาโดโซแล้วก็อันเดียตูเยส
กลับมาเป็นสิบเอ็ดตัวจริงส่วนสหรัฐอยู่เย็น
แล้วก็ธีรสินแดงดาพร้อมลงสนามเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในเกมวันนี้นะครับ
ขณะที่ทีมเยือนนะครับของกุนซือทศตวรรณศรีปานนะครับ
กำลังพาแข้งเทพทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ
คว้าชัยนัดที่ห้าติดต่อกันนะครับ
แล้วก็ มีสิบ เก้าแต้มด้วย นะครับ เท่ากับ จ่าฝูง บุรีรัมย์จ่ายตัดมา สวยเลย นะครับแต่ว่า ทิติ พันธ์จังหวะนี้ ยิงพลาด ไปครับ
แต่ความพร้อมนัดนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ
กองกลางคนสำคัญที่ติดสัญญายืมตัวนะครับ
แต่นอกนั้นอยู่กันครบนำโดยปกเกล้าอนันต์วันเดอร์ลุยส์
แล้วก็แฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสเป็นทีเด็ดในแนวรุกนะครับ ครับ
ทั้งเย่าและเยือนก็ชนะสองต่อศูนย์แล้วก็เปิดบ้านเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
แข่งเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับคู่นี้ส่วนคู่อื่นนะครับ
สิบแปดนาฬิกาการท่าเรือพบกับประจวบราชบุรีพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
แล้วก็คู่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหนองบัวพิชยะพบกับสุพรรณบุรีนะครับ